คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู To Your Ears
เป็นรายการที่เราจะได้มาร่วมพูดคุยกับเหล่าผู้ประกอบการถึงเส้นทางธุรกิจ
ตั้งแต่วันแรกจนไต่ระดับสู่ความสำเร็จนะครับ
ขยับขยายธุรกิจของผู้ประกอบการท่านนี้คืออะไร
แล้วก็จะมีเทคนิคอะไรที่จะฝากให้ผู้ประกอบการมือใหม่สามารถนำไปปรับใช้กันได้
แล้ววันนี้ครับคุณผู้ฟังจะเป็นธุรกิจที่ผมเชื่อว่าน่าจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ
แค่โมเดลธุรกิจเนี่ยก็ว่าน่าสนใจแล้ว
แต่จุดเริ่มต้นนี่สิน่าสนใจยิ่งกว่าฉะนั้นอยากให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลย
วันนี้ผมอยู่กับคุณอ๊อกหรือคุณชาคริตคนทันสกุลครับ

ธุรกิจนี้ทำอะไรสินค้าคืออะไรแล้วขายใครครับคุณออก
ต้องย้อนกลับไปที่ต้นทางนะครับ
ต้นทางของบริษัทเราเนี่ยเราเป็นผู้ปลูกปลูกพืชในระบบปิดนะครับ
ด้วยเทคโนโลยีที่ผู้บริหารของเราเนี่ยไปศึกษาดูงานจากที่ต่างประเทศนะ
และผลผลิตที่เราได้จากโรงงานผลิตพืชเนี่ยเราก็นำมาจำหน่ายในรูปแบบของผักสด
แล้วก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปนะครับ อย่างเช่นน้ำสกัดเย็นน้ำสมูทตี้นะครับ
ตอนนี้นี่มีขายที่ไหนบ้างครับคุณอ๊อก
ปัจจุบันมีหน้าร้านอยู่ที่เจริญกรุง เจ็ดสิบแปด ครับ หนึ่งที่
กลุ่มลูกค้าน่าจะเป็นกลุ่มคนที่ต้องการความสะอาดของสินค้าใช่ไหมฮะ
คือเป็นพืชผักระบบปิดด้วย
ใช่ครับ จุดเด่นในการปลูกพืชในระบบปิดเนี้ยเรียกได้ว่ามันพรีเมียมสุดๆ
สะอาดสุดๆ เพราะว่าเราดูแลใส่ใจทุกกระบวนการผลิต
ไม่ว่าจะเป็นก่อนเข้าไปในโรงเรือนเนี่ยพนักงานเนี่ยต้องใส่ชุดที่ปลอดเชื้อนะครับ
ผ่านกระบวนการ ทำความสะอาดต่างๆ ไม่ให้มีสิ่งเจือปนในผลผลิตของเรานะครับ อืม
เพราะฉะนั้นจุดเด่นของระบบนี้ก็คือผู้บริโภคสามารถทานได้โดยไม่ต้องล้าง

ตามตลาดตามสถานที่ต่างๆเนี่ยเรากลับมาเราอาจจะต้องมีขบวนการการทำความสะอาด
มีการแช่น้ำพักน้ำไว้ก่อน แต่เราเคลมว่าผลผลิตของเราเนี่ยไม่ต้องล้างครับ อืมครับ

ที่เราสามารถเห็นได้ตามท้องถนนหรือว่าตามห้างสรรพสินค้า
แล้วก็ยังทำเกี่ยวกับโคมไฟส่องสว่างนะครับโคมไฟถนนมีผลงานทั่วประเทศไทยนะครับ
จนเมื่อปลายปีคศสองพันสิบเจ็ด หรือประมาณ หก ปีที่แล้วเนี่ย
และจัดจำหน่ายอุปกรณ์การปลูกพืชครับ
หรือว่ามันเป็นธุรกิจที่อัปเดตไปแล้วหรือว่ายังไงฮะ
มีหลายปัจจัยครับ ปัจจัยอันดับแรกคือเรื่องของต้นทุนการผลิต
ที่เขาเริ่มเข้ามาตีตลาดในประเทศไทยเนี่ยได้สักระยะหนึ่งแล้ว อื

จะเรียกได้ว่าถึงจุดอิ่มตัวหรือว่าเริ่มถดถอยแล้วก็ได้นะครับ
เลยเริ่มศึกษาจากการดูงานต่างประเทศ
แล้วพบว่าระบบปลูกพืชแบบนี้น่าสนใจ ครับ
และพอมาศึกษาตลาดในประเทศไทยก็พบว่ามีกลุ่มบริโภคที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพ

โดยการที่เรา ต่อยอดไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักร อืม
ทำให้เราสามารถวิจัยสร้างนวัตกรรมออกมาได้เร็วกว่าคู่แข่งในตลาด อื
และอีกส่วนหนึ่งก็คือเราต้องเรียนตามตรงว่า
เราจึงต้องอาศัยขอคำปรึกษาจากหน่วยงานภายนอกทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ
ในการที่เข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้บริษัท ครับ
ตอนนั้นเคยมีคำถามกับตัวเองไหม ว่า เอ๊ะ เราจะทำได้เหรอ?
จากที่เคยทำป้ายโฆษณามาก่อนเนี่ยครับ
แน่นอนครับความแคลงใจความเกิดข้อสงสัยเนี่ยเป็นธรรมดา

ตอนที่ไปอบรมตอนทำการวิจัยหรือว่าศึกษาพวกนี้ต้องต้องไปถึงญี่ปุ่นไหมคุณออก

บางส่วนสามารถทำในประเทศไทยได้ครับ เช่นการปลูกพืช การเพาะเมล็ด
ทำยังไงตอนแรกทั้งบริษัทเราไม่มีใครรู้เลยว่าปลูกพืชมันปลูกยังไง
มีผู้เชี่ยวชาญคนที่เขาอยู่ในวงการเข้ามาช่วยตรงนี้
แล้วบุคลากรเราใช้บุคลากรเดิมเลยไหมฮะใช้คนเดิมๆพนักงานเดิมๆไหม
อีกส่วนหนึ่งอันที่ยากจริงๆอาจจะเป็นนักวิจัยนักวิจัยอาหารนักวิจัยพืชอย่างเงี้ย
ที่เราต้องมีการ recruit เข้ามาใหม่ เพราะว่ามันเป็นสายอาชีพเฉพาะ
วันที่เริ่มจริงๆนะครับ ถ้าถ้ามองว่าสเกลที่เราทำนะครับ เรียกว่าเราเป็นเจ้าแรกในตลาดได้เลย
เพราะว่าตอนที่ณวันที่เราเข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงานทดลองงานวิจัยต่างๆ ไม่ได้มีแบบว่าเป็น scale commercial ที่เราทำณปัจจุบัน
ฉะนั้นทั้งคุณอ๊อกหรือว่าคุณชิงชัยจะต้องมีความมั่นใจอะไรบางอย่างแหละว่าเราสามารถจะเหนือกว่าคู่แข่งที่อาจจะมีอยู่แล้วแต่เป็นรายย่อยหรือว่าคู่แข่งรายอื่นที่กำลังจะจะเข้ามาในตลาดนี้อะไรอะครับอะไรทำให้มั่นใจครับ
สิ่งที่เรามั่นใจเลยก็คือ หนึ่ง คือเราอยู่ในเทรนด์กระแสหลักของโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืช อุตสาหกรรมอาหารต่าง
มีประสบการณ์ความเชี่ยวชาญในธุรกิจอุตสาหกรรมเนี่ยมาอย่างยาวนาน มันจะทำให้เราสามารถเหนือกว่าคู่แข่งได้ครับ ครับ อืม
แน่นอนแหละพอทำธุรกิจใหม่เลย เรื่องเงินทุนเนี่ยคุณอ๊อกสำคัญขนาดไหนแล้วแล้วเราสามารถใช้ทุนเดิมที่เรามีอยู่ หรือว่าเราต้องไปขอแหล่งเงินทุนจากไหนหรือเปล่าครับ
จนได้ทุนมาวิจัยพัฒนานะครับขยายโรงงานปลูกพืช ขยายช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ แล้วก็มีเงินทุนในการพัฒนาสินค้าใหม่นะครับ ครับ
เราต้องมองย้อนกลับไปว่าปัญหาหลักของการทำการเกษตรแบบยุคดั้งเดิมแล้วกันนะครับ คือเรื่องของสภาพอากาศและศัตรูพืชครับ
มันเป็นข้อจำกัดที่เกษตรกรรับมือได้ยากนะครับการปลูก พืชในระบบปิดอย่างเงี้ยเราสามารถปลูกได้ทุกฤดูกาลอืม
ควบคุมคุณภาพได้ทุกรอบการปลูกนะครับ รวมถึงควบคุมเรื่องของคุณค่าทางโภชนาการ
บางทีขาย ไม่หมดเนี่ยเราก็แจกจ่ายให้พนักงานในบริษัทได้ทานกัน ม
ตรงนั้นเราก็พัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆปรับปรุงรูปแบบ การผลิตปรับปรุงรูปแบบการจัดจำหน่ายนะครับ ครับ
เริ่มสร้างฐานลูกค้าทีละคนนะครับ เข้าไปทัดหัวใจลูกค้าทีละคน อืม
สื่อสารให้เขารับรู้ถึงความต่างแล้วก็ความตั้งใจของเรานะครับจนปัจจุบันผลผลิตของเราเนี่ยไม่พอที่จะจำหน่ายนะครับครับ
แล้วก็มีมี แผนที่จะลงทุนทำโรงงานผลิตพืช ในเฟสสอง อืม
หรือว่าเป็นร้านอาหาร หรือว่าเป็นโรงแรม หรือเป็นอะไรครับ?
ที่เขามีความต้องการพืช ที่มีคุณภาพสูงครับ อืม
แล้วเราไปหาลูกค้าใหม่ๆยังไงอะคุณอ๊อกหรือว่าลูกค้ามาเจอเราได้ยังไงฮะ
จนเขารีวิวแล้วก็มีการบอกต่อ
เนื่องด้วยสินค้าเราแล้วก็กระบวนการการปลูกของเราเนี่ยมันก็ถือว่าใหม่เลยสำหรับประเทศ
เราต้องไปอธิบายยังไงให้กับลูกค้าเราฟังอะครับคุณน็อก
ในช่วงแรกที่ทำธุรกิจตรงนี้ครับก็มีคำถามจากลูกค้ามากมายเลยครับว่า
มันทำยังไงมันเป็นยังไงมันมันปลอดภัยไหมอย่างเงี้ยครับ
ก็เรียกว่าใช้แรงในการสื่อสารในช่วงแรก แต่ผมเชื่อว่าปีสองปีหลังมาเนี่ย
ผู้บริโภคเนี่ยรับรู้ถึงเทคโนโลยีที่มีอยู่ตรงนี้มากขึ้น
ก็ทำให้งานของ เราเนี่ยง่ายขึ้นในการที่จะสื่อสารตรงนี้ครับ อืม
ต้นทุนพลังงานเป็นยังไงครับ พอพอเล่าให้ฟังได้ไหมครับคุณอ๊อก
ก็คือต้นทุนพลังงานเนี่ยถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่ๆของธุรกิจนี้เลย
เราปลูกข้างนอกเนี่ยเรามีพระอาทิตย์และมีแสงอยู่แล้ว ครับ
เพื่อจะเอาชนะต้นทุนพลังงานได้ในอนาคตครับ อื
นับจากวันแรกที่เราเป็นเรียกว่าเจ้าแรกๆเนี่ย
จนมาปัจจุบันปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคู่แข่งเข้ามาเยอะไหมครับ
นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ผมว่าปัจจุบันมีไม่ต่ำกว่าประมาณสิบที่ อื
เรียกว่ามีผู้แข่งหน้าใหม่ๆเข้ามาในวงการเยอะ
แล้วถือว่าเป็นที่น่ากังวลไหมคุณอ๊อก
ผ่านมาตรฐานการผลิตต่างๆนะครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดในการผลิต
ครับแล้วก็เน้นในเรื่องของการวิจัยพัฒนาเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง
นำออกสู่ตลาดให้ผู้บริโภคครับ
แล้วความท้าทายล่ะในการ ทำธุรกิจเดิมซึ่งก็ก็ถือว่ามั่นคงอยู่แล้ว

ความท้าทายเลยคือการตั้งคำถามของ พนักงานในองค์กรนะครับว่ามันมันจะทำได้หรอมันจะไปได้หรอ
ผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งปกติ ไม่ว่าจะในระดับบุคคลหรือในระดับองค์กรนะครับ
ที่เวลาต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยมันจะเกิดการต่อต้าน
มีเคล็ดลับอะไรฮะที่อยากจะแชร์ให้กับผู้ประกอบการรายใหม่หรือว่าว่าที่ผู้ประกอบการที่กำลังฟังอยู่ครับ
ว่าธุรกิจไหนมันจะมีอัตราส่วนการทำกำไรที่สูงนะครับ แล้วก็จะยั่งยืนในระยะยาวนะครับ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคน โดยเฉพาะใครที่เป็นผู้ประกอบการมีธุรกิจอยู่แล้ว
นี่แหละครับแบบคุณออกเลยฮะเขาเจอเหมือนกัน
การพัฒนาของทีมงาน แล้วก็ความเชื่อของผู้บริหาร
แน่นอนช่วงแรกๆเนี่ยพนักงานก็อาจจะยังไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าเราจะทำได้เหรอ
ที่ปลูกผลผลิตพรีเมียมสู่กลุ่มผู้บริโภคที่รักสุขภาพนะครับ
จะเป็นหัวขบวนของตลาดเสมอ เราจะดูเทรนด์ใหม่ๆของโลกเสมอว่าอะไรมา
แล้วเรานี่แหละจะไปก่อนคนอื่นนะครับ วันนี้ขอขอบคุณคุณอ๊อกชาคริตคนทันสกุลด้วย

จะเป็นธุรกิจไหนรอติดตามกันด้วยวันนี้สวัสดีครับ
S M E Scale Up brought to you by ธนาคารกรุงเทพ